ส่วนที่จังหวัดนครปฐมเนี่ยนะคะคือช่วงนี้หลายคนเนี่ย
อยากจะทำความดีทำอาหารมาแจกให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
แต่มันก็มีปัญหาขึ้นมีดราม่าเกิดขึ้นที่จังหวัดนครปฐม
กลุ่มจิตอาสาเขาตั้งใจดีมากเลยเขาทำโจ๊กกับอาหาร
ไปให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า มาได้ทานกันแถวแถวพระปฐมเจดีย์เนี่ยนะคะ
แต่ช่วงเวลานั้นมีเจ้าหน้าที่เทศบาลเข้ามาเลย

แล้วก็ให้อธิบายอะไรต่างนานาแล้วบอกว่าอาหาร
เนี่ยเอาวางไว้ตรงนี้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เทศบาลจะเอา
ไปแจกเอง เธอก็เลยสงสัยว่า
เอ้าเธอทำผิดอะไรเอ้าเรื่อง

ละเอียดกันก่อนค่ะ ครับ เขาก็ทำนะครับเทศบาลเอาไปแล้วไปแจกที่ไหน อ้าวแล้วที่มารอ ไอ้ที่ยืนรอหน้าที่
เดี๋ยวมีขั้นตอนให้ ไม่แล้วที่หนูยืนรอกันไม่ได้กิน คืออย่างนี้

ลงไปจัดการให้

เป็นชุมชนยากจน
คนที่สวมชุดข้าราชการบอกว่า
เป็นเจ้าหน้าที่เทศบาลมา

หารก็คือหน้าพระปฐมเจดีนะคะ
คนที่มาแจกอาหารก็คือหญิงสาว

หมูสองร้อยห้าสิบถุงข้าวกล่องอีกห้าสิบถุง
จากการที่คนสวมเสื้อสีกากีอธิบาย
เขาบอกว่าเขาลงพื้นที่มาแล้วแล้วมันมีลักษณะของการชุมนุมกัน
อาจจะเสี่ยงต่อการระบาดของโควิด สิบเก้า เขาก็อธิบายต่อเพิ่มเติมด้วยนะคะ มันบอกว่าทางเทศบาลเนี่ยจะนำอาหาร
ไปแจกที่ในชุมชนแออัดเอง แต่ก็เกิดดราม่าขึ้นแหละว่าเอ้าฉันตั้งใจมาฉันก็มีก
ลุ่มเพื่อนมาและฉันก็มีมาตรการรองรับไม่ให้ทุกคนสวมใส่หน้า
กากอนามัยมีเจลแอลกอฮอล์ให้กดใช้ให้ถูถูล้างมือแต่ทำไมคุณ

เฟิร์นปันน้ำใจหรือนางสาวกัญญนัทสิริธานระเบนจกุล
เป็นเจ้าของมูลนิธิปั้นเด็กดี

เมื่อวานนี้เองค่ะเธอก็เดินทางไปที่สำนักงานเทศบาล
นครนครปฐมไปทำเรื่องขออนุญาตจากทางเทศบาล
เมื่อวานนี้ก็เป็นเรื่องของเมื่อวานนะแต่ไปทำเรื่องขออนุญาตให้มันเป็นจริงเป็นจังเลยขอแจกอาหารต่อแล้วก็ยืนยันว่ามีมาตรการป้องกันเป็นอย่างดี

โดยหลังเกิดเหตุเธอบอกเธอเสียความรู้สึก
เพราะนั่นเป็นการพยายามทำความดี
แต่เจ้าหน้าที่ลักษณะมาล้อมจับแบบนี้เนี่ยนะคะ
ขณะที่นายศรีศักดิ์สังเฉยประหลัดเทศบาล
นครนครปฐมยืนยันว่า

แต่เป็นการเข้าไปเพื่อแนะนำให้รักษาระยะห่าง
เพราะภาพที่คือเขายืนยันในคลิปคุณผู้ชมได้ยินใช่ไหมคะ
เขาบอกว่าพอเข้ามาดูแล้วมันมีลักษณะมีประชาชนมามุงดูเยอะ
เขาบอกว่าอันนี้มันเสี่ยงนะมันเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดโควิดสิบเก้า
และทางเทศบาลเองพยายามจัดระเบียบแล้ว
แต่มีคนจำนวนมากมาออกันแบบนี้
ซึ่งมีทางเจ้าหน้าที่ก็พา
ซึ่งมีทางเจ้าหน้าที่จึงจะพานางสาวกัญญนัทไปแจกอาหารในชุมชนแออัด
โดยเป็นการเดินแจกตามบ้านไม่แออัด
ซึ่งนางสาวกัญญนัทก็เข้าใจแต่ไม่ขอไปด้วยในวันนั้นนะ
เจ้าหน้าที่เทศบาลชี้แจงแบบนี้เพราะเหนื่อย
โดยเจ้าหน้าที่ก็เอาอาหารทั้งหมดไม่ได้เอาไปไหนหรอกเอาไปแจกให้จริง
จนถึงสองทุ่มและมีการถ่ายภาพไว้เป็นหลักฐานทุกครั้งด้วย
สำหรับการแจกนี่เป็นภาพนะคะที่เจ้าหน้าที่เทศบาลบอกว่าเอาไปแจกให้จริง
ไม่ต้องเป็นห่วงอาหารไม่ได้ไปไหนเนี่ยนะคะ
ทั้งนี้เองทางเทศบาลนครปฐมค่ะ
อนุญาตให้ทำกิจกรรมดังกล่าวต่อไปได้หลังจากที่มีการขออนุญาตให้ทำต่อไปได้
และจะมีเจ้าหน้าที่เทศบาลไปคอยอำนวยความสะดวกให้ทุกครั้งค่ะ
ลูกสาวของผู้หญิงเสื้อเหลืองนี่ออกมาตั้งคำถามในทวิตเตอร์เลยนะคะ
คนทำดีต้องถูกดำเนินคดีเหรอ?